และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชยาวนานที่สุดในโลกนะครับ

วันนี้ไทยรัฐทีวีของเรานะฮะขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับ
ย้อนไปเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้
กับการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลก

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี
นับแต่วันนั้นตราบจนปัจจุบัน
ทรงทุ่มเทพระวรกายในการทรงปฏิบัติพระราชกร

และเกิดประโยชน์สุขมาสู่ประสบกรณิกรชาวไทย

สืบสนองพระองค์สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช
ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ

เรามีการฉลองวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติ

ย้อนไปเมื่อเดือนมิถุนายน สองพัน

ที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่

ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
พระประมุกและพระราชวงศ์จาก ยี่สิบห้า ประเทศ
เสด็จมาทรงร่วมงานในครั้งนั้นอย่างสมพระเกียรติ
มีคำประกาศราชสะดุดีจากผู้นำทั่วโลก
เป็นที่ประจักษ์พยานถึงพระปรีชาสามารถ
และพระเกียรติคุณอันเป็นที่เล่าค้าน
ชื่นชมในหมู่ชาวโลก
สมดังพระราชปนิษฐานที่ส่งให้ไว้กับ

เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
พระมหากษัตริย์ผู้เสวยราชยาวนานที่สุดในโลก
และยาวนานที่สุดในประเทศไทยถึงเจ็ดสิบปี
ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราช
ส่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่
ก่อเกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก โครงการ
ที่ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข
แก่ราษดรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
ทำให้ราศดรที่อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือศาสนาใด
ทุกคนล้วนอยู่ร่วมกันบนพื้นแผ่นดินไทย
ได้อย่างผาสุขตลอดมา